เบรกนี้ค่ะคุณผู้ชมขามาดูโครงการดีของคุณเป้ศรีน้ำกันหน่อย
เหมาะสำหรับคนที่รักธรรมชาติในยุคนี้พศนี้เป็นอย่างมาก
เพราะว่าถึงเวลาแล้วที่พวกเรานั้นต้องตระหนักถึงเรื่องธรรมชาตินั่นเองค่ะ
ก็รวบรวมเอาเพื่อนศิลปินหัวใจสีเขียวค่ะมามอบความสุขผ่านบทเพลงและศิลปะ
เห็นว่าจะนำรายได้นะคะไปมอบสมทบทุนให้กับโครงการต้นกล้าศิลปะรักสิ่งแวดล้อมค่ะ
ก็จะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้นะคะที่โรงเรียนธรรมชาติบ้านริมน้ำจังหวัดนครปฐม
เนื้อเพลงเขาก็จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับผืนป่าแล้วก็ธรรมชาตินะคะ
ให้คนที่ได้ฟังได้ตระหนักถึงการรักษาธรรมชาติให้อยู่กับโลกของเราไปนานๆนั่นเอง
ค่ะ ก็ลองหาฟังหาชมกันได้แล้วกันนะคะ